ท่านผู้ชมครับดูคดีที่เกิดขึ้นที่พัทยาหน่อยนะครับ
มีเหตุแทงกันเสียชีวิตริมหาดพัทยาที่ชนบุรีนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นนักโทษชายเพิ่งพ้นโทษออกมาได้เดือนเดียวนะครับ
แล้วใช้มีดแทงผู้หญิงเสียชีวิตตรงนี้นะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าวันนี้ครับ
สพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุแทงกันเสียชีวิตที่ชายหาดพัทยาใต้

กู้ภัยก็ไปด้วย ที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าตรงฟุตปาดตรงนี้เลยนะฮะ
นี่คือสภาพศพนะฮะต้องเอาผ้าคลุมไว้ก่อนนะครับ
ตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ตายชื่อนางสาวบัวทองปินพัง
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวยะโสธร
เสียชีวิตสภาพนั่งฟุบจมกองเลือดอยู่นะครับ
มีบาดแผลแทงที่แผ่นหลังหนึ่งแผล
ข้างศพมีมีดคัตเตอร์สีชมพูตกอยู่หนึ่งเล่ม
นอกจากที่แผ่นหลังเนี่ยที่ลำคอก็ถูกแทงหนึ่งแผลด้วยนะครับ
มีกระเป๋าสะพายของผู้ตายยังคล้องคออยู่นะครับ
นี่เป็นหลักฐานนะครับส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไป
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้
ขณะกำลังขี่จักรยานยนต์อยู่เมื่อเช้านะครับจะไปซื้อกับข้าว
เห็นผู้ชายคนก่อเหตุกำลังทะเลาะกับผู้ตายอยู่
แล้วเห็นว่ามีการลงไม้ลงมือกันก็เลยหยุดรถห้ามปราม
ก่อนจะแยกย้ายกันไปแต่ว่าต่างฝ่ายต่างยังด่าทอกันอยู่นะครับ
ฝ่ายชายเนี่ยเข้ามาต่อยผู้ตายจนล้มลงแล้วก็พยายามวิ่งหนีไป
แต่ว่าผู้ตายเนี่ยผู้ก่อเหตุได้ชักมีดพับขึ้นมาด้วย
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นท่าไม่ดีนะฮะ
เพราะว่าคนก่อเหตุลักษณะคล้ายเมายาเสพติดด้วย

ก่อนที่คนก่อเหตุ จะใช้มีดจ้วงแทงใส่ผู้ตายที่เป็นผู้หญิง
เขาบอกว่าเห็นการจ้วงแทงใส่ไปเนี่ยหลายสิบครั้งต่อหน้าต่อตาเขา

จนผู้ตายเนี่ยเขาเซไปฟุบแล้วก็ลงแน่นิ่งกับพื้นไป
ส่วนคนก่อเหตุก็เดินหนีไป
เขาก็รีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบแล้วก็สกัดจับคนร้าย
เดี๋ยวฟังนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
รถมาเนี่ยจะมาซื้อมาซื้อกับข้าว เห็นต่อยผู้หญิงผู้ชายมันไล่ตีไล่ต่อยมันกลางถนนเนี่ยแล้วมีผู้ชายที่วินมาซื้อแล้วเขา อ่าเดินมาห้ามเดินมาห้ามเสร็จมันก็จะเลิกกันแล้วล่ะ ผมก็
ขี่รถออกไปสักพักมันด่ากันเสียงอะไรผู้ชายก็ถือมีด ถือมีดพับยาว
ยาวอยู่นะมันที่พับอะครับ

มันก็มันก็ผู้หญิงมันก็ยัง
ชะโงกหน้าก็ด่าด่าอยู่นะ
แล้วก็ชุดสายตรวจนะครับก็ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายนะครับแล้วก็จับได้นะครับ
บาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับมีแผลเหนือคิ้วขวาแล้วก็แขนซ้ายนะครับ
มีของกลางเป็นมีดพับที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่ม
ไปจับได้แถวถนนที่พัทยาสายสองนะครับ
ภูมิกับการสพมพัทยาบอกว่านายสง่าเนี่ย
ให้การอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาด่าเขาก่อนนะครับ
แล้วก็ บอกว่า ไปด่าไปต่อว่า น้องที่เป็นผู้ต้องหาที่รู้จักกันด้วย
แล้วก็เหยียดหยามด้วยการเอาเท้าเนี่ยลูบหน้าตัวเขาด้วย
เลยไม่พอใจก็ถามว่าไปทำน้องเขาทำไม
แล้วก็มีปากเสียงกันอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ตัวนายสง่าสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
สาเหตุก็เนื่องจากมีปากเสียงกันแล้วก็ถูกดูถูกเหยียดหยาม
เอาเท้าลูบหน้าอันนี้เขาอ้างนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเองเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะฮะ

ก็เลยทะเลาะวิวาดกันก่อเหตุนะครับ
ใช้มีดพับที่พกติดตัวเนี่ยแทงสวนไป
ตัวนายสง่าคนก่อเหตุเนี่ยตรวจสอบประวัติแล้วนะครับพบว่าเพิ่งพ้นโทษมานะครับ ติดคุกคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษเมื่อแปดธันวาคมนี้เองนะฮะ หลังสอบปากคำตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับก็ถูกดำเนินคดีอีก แม่เพิ่งพ้นโทษ บอกแล้วหนึ่งเดือนพอดีเลยอะ ค่ะ